เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับว่ากันต่อเรื่องคดีของคุณตังโม
เมื่อวานนี้คุณแม่พนิดาควงไปกับทนายเดชาเลยครับ
ไปกองสืบตำรวจภูทรภาคหนึ่งครับบอกว่าจะแจ้งความเพิ่ม
แจ้งข้อหากับกระติกนั่นเอง
บอกว่ากระติกเนี่ยมีการพยายามทำลายหลักฐานฮะ
ทำลายหลักฐานก็คือลบรูปนั่นเองครับ
ได้เกี่ยวกับขวดวายบนเรืออะไรใช่ไหม เออไม่ใช่ฮะ
อยากรู้อะ นั่นน่ะสิคือคุณแม่พนิดานี่ครับ
เมื่อวานก็ไปพร้อมกับทนายเดชา บอกว่าจะไปพบกับพนักงานสอบ
สวนแต่ไม่ทราบเรื่องของรายละเอียดว่าเป็นเรื่องการแจ้งข้อหาอะไรแต่
พอจะทราบว่าเป็นเรื่องของคดีคุณแม่บอกเรื่องรายละเอียดเนี่ยนะถามทนาย
เดชาดีกว่า ส่วนคนที่มาเกาะกระแสคดีนี้ หวังจะสร้างชื่อบนความสูญเสีย
ของคุณแม่เนี่ยคุณแม่บอกมีหลายคนเลยนะมาเกี่ยวข้องเนี่ยแล้วก็เกี่ยวพัน
กับคดีนี้ ถ้ามาเกี่ยวข้องเฉยๆแล้วไม่ได้ด่าคุณแม่อะแม่ไม่แม่ไม่
ว่าอะไรนะทำไปเลยอยากทำทำเลยแต่ถ้าหากมาเกี่ยวพันกับคดีแล้ว
ดันมาด่าแม่มาสวดแม่เนี่ยนะแม่บอกเดี๋ยวจะฟ้องเลย เร็ว
วันนี้ครับคุณแม่บอกจะฟ้องหมินประมาทบุคคลที่มาต่อว่าคุณแม่
แอปร้องเพลงที่คุณแม่เล่นอยู่ประจำเนี่ยนะ
แม่บอกแม่มีข้อมูลหมดแล้วส่งให้ทนายเตรียมจะดำเนินคดี
แล้วคุณแม่ยังบอกอีกเนี่ยมีอยู่สองคนคุณผู้ชม
พอรู้เท่านั้นแหละว่าคุณแม่จะดำเนินคดี

อินบ็อกซ์ มา inbox เออเข้ามาทักเลยขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเดี๋ยวนะสรุปว่าแม่เนี่ยที่จะฟ้องหมินเนี่ยเพราะอะไรคะ
เหมือนมาทำให้เสียชื่อเสียงหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ประเด็นหนึ่งเมื่อวานที่ทนายเดชาบอกนะคะ
ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มบอกว่าที่แม่ฟ้องเนี่ยเพราะว่า
คุณผู้ชมฟังดีนะคะเพราะว่าทำให้แม่เสียโอกาส

ทนายเดชาพูดนะคะ

แม่ก็ไม่เข้าไปร้องไงแม่ก็ไม่เข้าไปเล่นไงไม่อยากเห็นข้อ
ความที่โดนด่าไงใช่

แต่สุดท้ายแม่บอกถึงต่อให้มาขอโทษยังไงนะ
ไม่ทันแล้วยังไงก็จะดำเนินคดีครับ

เข้ามาด่าคุณแม่ถึงตัวเลยนะ
แบบหยาบคายมากมากด้วย
เพราะฉะนั้นพวกนี้โดนแล้วก็มีสองลายมันตลกมากเลย

สองลายเมื่อคืนมี ไลน์เข้ามา
ดี เอ็ม เลยนะ direct message เลย
บอกขอโทษคุณแม่หนูไม่ได้ตั้งใจเอาอย่างนี้แล้ว
ก็คุณแม่ก็เฉยไม่ตอบ

ไม่ต้องด่าคุณแม่เนี่ยคุณทำไปเลย
แต่ถ้ามาด่าด้วยคำหยาบ
หรือว่ามาแซะอะไรให้คุณแม่โกรธ

ไม่มีเหตุผลเนี่ยอันนี้ไม่ได้คุณแม่โกรธคุณแม่จะฟ้อง อะอันนี้เป็นเรื่องของคนที่เข้ามาต่อว่าคุณแม่นะ ส่วนเรื่องลูกชายคนใหม่สองคนของคุณแม่พนิดาล่ะ ปอกับโรเบิร์ตค่ะ เออเป็นไงบ้าง
คุณแม่บอกเนี่ยติดต่อมาพูดคุยสั้นกับคุณแม่แล้ว อ๋อ
แล้วเห็นบอกว่า พวกเขาเองนะทั้งสองคนทั้งปอทั้งโรเบิร์ต
มีการสารภาพกับทางตำรวจไปแล้ว

แล้วพอแม่ถามสองคนนี้เขาก็บอกว่า
ก็ตามที่ได้พูดไปก่อนอันนี้เลยแม่
แม่พนิดาก็บอกแม่ก็ไม่ได้ซีเรียส
เขายังบอกอีกว่าเขาเองไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อครับ
เออแล้วส่วนเรื่องการดูแลการเยียวยาล่ะ
เป็นไงบ้างสามสิบล้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แม่ยืนยันด้วยปากตัวเองว่าปกับโรเบิร์ตยังรับผิดชอบเหมือนเดิมครับ
นี่แม่ยืนยันเองเลยนะบอกว่าทั้งสองคน
ครั้งก่อนพูดยังไงตอนนี้ยังยืนยันเหมือนเดิม แล้วแม่ ค่ะ
ก็บอกด้วยว่าความรู้สึกส่วนตัวของแม่นะตอนนี้ ยังโอเค เป็นไงบ้าง
ยังรู้สึกดีกับทั้งคู่เหมือนเดิมครับ เอามาฟัง ค่ะ
ทนาย ค่ะ ทนายเดชาจุกรูนะ บอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ตรวจสอบอุปกรณ์สื่อสาร
ก็คือมือถือนี่แหละของทั้งห้าคน ไปพบว่ามีการลบรูปครับ
มีการลบรูปภาพออกไปแล้วก็ทำลายข้อมูลอื่นอีกหลายรายการออกไป
ทำให้การดำเนินคดีหรือว่าเอาผิดบุคคลอื่นบนเรือมันจะหายไปครับ
ก็เลยต้องเรียกคุณแม่คุณแตงโมมาสอบปากคำในฐานะผู้เสียหาย

และพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาการทำลายพยานหลักฐานต่อกระติกได้หรือไม่
เพราะมือถือคุณตังโมเนี่ยอยู่กับคุณกระติก

ทนายเดชายังบอกอีกว่าไม่ใช่แค่กระติกนะที่จะโดนดำเนินคดีข้อหานี้
คนบนเรือทุกคนเลยครับมีความเป็นไปได้ที่จะโดนคดีเพิ่ม
ก็คือคดีข้อหาทำลายพยานหลักฐานนั่นเอง
เนื่องจากทั้งหมดมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ครับ
ในส่วนของเรื่องการทิ้งแก้ววายทิ้งขวดวายเนี่ย
แม้ว่าจะไม่ได้กระทำก็ตาม
ก็คือคุณเห็นว่าจ๊อปไปทิ้งแต่คุณไม่ห้าม
ไม่ได้ห้ามนั่นหมายความว่าคุณ รู้เห็น เป็นใจร่วมกระทำความผิด

โดนข้อหาได้เหมือนกันนะแม้ว่าจะไม่ได้โยนไปเองครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีจ๊อปคนเดียวที่ถูกตั้งข้อหานี้นะครับ
ตำรวจเนี่ยใกล้จะปิดคดีนี้แล้วครับนี่ทนายเดชาบอก
แล้วคาดว่าจะสรุปสำนวนสำนวนคดีได้สิ้นเดือนนี้เลย
ตอนแรกนี่บอกว่าจะช่วงสงกรานใช่ไหม ใช่

ก็คงเห็นปฏิกิริยาจากอายการมาด้วยนะคะ
ที่ตีกลับบอกว่าให้ไปทำสำนวนมาใหม่ให้รัดกลุ่ม

คุณผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหวของทนายรณรงค์กันบ้าง
คนนี้เขาก็ติดตามคดีคุณตังโมแต่ในมุมของเขา

ทำไมตำรวจไม่ตรวจสารเสพติดคนบนเรือ

นะครับโพสต์กระดาษสองแผ่น
เป็นหัวกระดาษเอกสารลับจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ซึ่งก่อนหน้านี้ทนายรณรงค์ไปยื่นจำได้ไหม

ขอให้ตรวจสอบสารเสพติดคนบนเรือซึ่งเบื้องต้นนะ

และล่าสุดครับในจดหมายลับฉบับนี้

จะเชิญผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และหมอจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตัวเขาในฐานะทนายจะสงสัยนะ

ในประเด็นที่ทำไมไม่ตรวจสารเสพติดคนบนเรือทันที

ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยในการทำงานของตำรวจ
จึงร้องไปถึงสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ซึ่งจะมีการเชิญผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๑
และหมอนิติเวศไปชี้แจงครับ
แต่หากการชี้แจงยังไม่น่าพอใจ
ก็จะไปยื่นเรื่องกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ในฐานะประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริต
ประพฤติมิชชอบของรัฐสภา
เพื่อถามถึงดุลยพินิษฐ์ในการตรวจสารเสพติดของตำรวจว่า
ทำไมไม่ตรวจสารเสพติดของห้าคนบนเรือครับ